ที่จังหวัดลำปางนะฮะที่บ้านหลังหนึ่งเขามีการเตรียมรดน้ำศพของคุณตาวัยแปดสิบสามปี
ก็จะมีเพื่อนบ้านไปร่วมงานเตรียมงานเยอะบนบ้านมีคนอยู่เยอะ
สักพักพื้นบ้านพังถล่มลงมาโอ้คนเจ็บไปสิบสองคนนะครับ
เหตุเกิดที่บ้านเลขที่แปดทับหนึ่งหมู่ที่ห้าตำบลนาแกอำเภองาวจังหวัดลำปางขณะที่ญาติญาติลูกๆแล้วก็ชาวบ้านเตรียมรดน้ำศพนะผู้เสียชีวิตเป็นชายวัยแปดสิบสามปีระหว่างนั้นเนี่ยชาวบ้านก็พากันขึ้นไปอออยู่ที่บริเวณ
บ้านด้านบนซึ่งเป็นพื้นไม้มีการต่อเติมใหม่ขนาดกว้างสักประมาณสามเมตร
ยาวหกเมตรแล้วก็สูงจากพื้นสักสองเมตรได้ก็ทำให้พื้นมันรับน้ำหนักไม่ไหว
พังถล่มนะครับมีญาติมีชาวบ้านบาดเจ็บไปสิบสองคน
ก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ก็ให้กลับบ้านได้แปดคน
เหลือสี่คนต้องถูกส่งตัวไปต่อที่โรงพยาบาลลำปางเพราะว่ากระดูกแตกหัก
อาการก็หนักเหมือนกันทางด้านของนายสวิงสุจาโนลูกชายผู้ตายบอกว่า
บ้านนี้นะไม่ได้พังถล่มทั้งหลังแต่พังเฉพาะส่วนที่มีการต่อเติม
แล้วก็เป็นจุดที่มีคนไปยืนอออยู่กว่าสามสิบคนก็ทำให้คานนั้นมันรับน้ำหนักไม่ไหว
ก็พังถล่มลงมาครับทางด้านของนางวันตอนงามสวยหนึ่งในคนเจ็บก็บอกว่า
ตรงจุดที่เกิดเหตุยังไม่ทันจะไปอาบน้ำศพ
หมายถึงว่ารถน้ำศพผู้ตายเลยอะครับพื้นบ้านก็พังลงมา
ซะก่อนดังสนั่นวันไหวไปหมดเลยเธอเองก็ไม่ทราบว่าถูกไม้
แต่ว่าโชคดีที่กระดูกไม่หักนะตอนนี้อาการก็
ไปทั้งตัวเลยนะครับทางด้านของนางวิพาดาสุจาโนซึ่งเป็นหลานของผู้ตายก็บอกว่า
ขณะกำลังไปร่วมอาบน้ำศพอยู่เมื่อก้าวลงพื้นบ้านตรงจุดนั้นแหละ
เพียงแค่สองก้าวพังทันทีเลยครับร่วงลงไปกับพื้น
ระหว่างนั้นก็มีไม้มากระแทกที่ขาจนเลือดอาบขาเลยแต่ว่าโชคดีก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ส่วนใหญ่ก็มีการบาดเจ็บกันไปนะครับ